ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์นะครับ

ในมาตรการรักษาความปลอดภัยช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
ขณะเดียวกันบอกว่าจะดูแลเขตราชเทวี

เนื่องจากเป็นพื้นที่ใจกลางเมืองครับ
พลตรีเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์
หรือพลมสองรอ
กล่าวถึงมาตรการดูแลรักษาความสงบในพื้นที่โซนเศรษฐกิจ

ว่าพื้นที่รับผิดชอบของพลมสองรอมีอยู่ สิบสอง จุด
โดยพื้นที่หลักนี่คือเขตราชเทวีกับเขตประทุมวัน
ซึ่งจะดูแลเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นใจกลางเมือง
โดยตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.

คือดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้ประชาชน

จะพิจารณาจุดที่มีประชาชนอยู่เป็นจำนวนมาก
ในจุดนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจตราอย่างต่อเนื่อง

รักษาความปลอดภัยของอาคารสถานที่นั้นๆ
รวมทั้งปฏิบัติงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ติดป้ายประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนเป็นหูเป็นตา
ถ้าพบผิดสิ่งปกติไหนสามารถจะแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ในทันที

เช่นจะมีการจัดงานเคาน์ดาวน์บริเวณพื้นที่นี้
บริเวณเจ้าของสถานที่เนี่ยเขาจะรู้ว่า
เขามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน

ก็ต้องมีความมั่นใจในมาตรการรักษาความปลอดภัย

ทางส่วนผู้ประกอบการผู้ดำเนินการเอง
ให้เพียงพอที่เกิดความปลอดภัย

สำหรับพื้นที่ที่ต่างชาติอาศัยอยู่นั้นนะครับทหารจะลงพื้นที่ร่วมกับตำรวจโดยเฉพาะสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองซึ่งที่ผ่านมามีการประสานข้อมูลกันตลอดรวมไปถึงผู้ประกอบการที่พักอาศัยให้ความร่วมมือในการแจ้งข้อมูลบุคคลน่าสงสัยซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่สามารถคัดกรองความผิดปกติได้ยังไงปีนี้นะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ท้าชิงสำคัญในการที่จะแย่งคนต่างให้ไปอยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับปีที่แล้วไทยรัฐทีวีถ่ายเท้าสดไงใช่แต่สำคัญคือปีนี้มีที่วัดอรุณนะคุณต้องรอดูเลยเพราะท้อเขาเตรียมตัวจัดเต็มแน่นอน